คนสวยแบบนี้แล้วอีกสักคนแล้วกันสำหรับคนสวย
สมัยนี้อย่างที่บอกไปทำดีแค่ไหนบางทีไม่ถูกใจก็โดนด่า
นะคะนี่แหละค่ะลบคำบูรี่ไม่ได้เลยจริงสำหรับน้องก้าวสุพัสรานะคะ
เราว่าเขาสวยแล้วนะมองซ้ายมองขวาหมุนสามร้อยหกสิบองศายังสวยอะ
ว่าน้องเขาอย่างนี้จริงใช้คำนี้ได้เลยเหมือนบอก
คือไม่มีอะไรจะติเขาก็ต้องหาเรื่องให้เขาซะหน่อย
คือมันมีชาวเน็ตที่ไปหารูปของก้าวเนี่ยนะเวลายืนร่วมเฟรมกับเหล่าดาราคนอื่น
กลายเป็นว่าถูกโฟกัสเรื่องส่วนสูงแล้วก็มีคนเอาไปเมาส์กันสนุกปากเลย
ทำไมจมจังเลยอะเธอหน้าสวยก็จริงแต่ว่าเตี้ย

อยู่คนเดียวอาจจะสวยกว่าไม่น่าไปยืนกับใครเลยเออแรงอยู่นะ
ซึ่งเจ้าตัวก็เปิดใจผ่านสื่อนะคะว่า
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงอะพี่เรื่องความสวยหนูเรื่องความสูงเนี่ยหนูเกิดมาหนูก็ตัวเท่านี้
มันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าอยู่ตรงนี้ก็เข้าใจ
เพราะว่าคนดังเนี่ยชนะยังไงเป็นสนามอารมณ์
อย่าเห็นฉันเป็นสนามอารมณ์ ไม่ร้อง

ก้าวไม่ได้มาเบอร์นี้แต่ก้าวบอกว่าเหมือนแบบชาวเน็ต
เป็นสนามอารมณ์ใครมาคอมเมนต์หรือทำแบบนี้

เบลอไปบ้างแต่บางทีมันก็กวนใจเหมือนกัน

ถามว่าหนูแฮปปี้กับรูปร่างตัวเองไหมยังไง
บอกว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วค่ะ
คำบูลลี่ต่างเลยไม่กระทบจิตใจของก้าวสุพัสราหรอกค่ะ
เราจะเป็นยังไงอะมันก็ขึ้นอยู่กับ คนคนนั้นเขาเป็นคนยังไงสำหรับก้าวนะ
เพราะว่าคนเราเวลาโปรเจกต์หรือพูดสิ่งที่อยากจะพูดออกมา
มันแสดงถึงตัวตนของเขาอะเพราะฉะนั้นแบบถ้าเราพูดในสิ่งที่ดี
พลังงานดีๆมันก็จะเข้ามาในตัวเราอะไรอย่างเงี้ย อืม

ก็ไม่บอกด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเขาคิดว่าเราแบบอ่านแล้วก็สำคัญเขาอะไร

ไม่ไม่ก็ถ้าสมมุติว่าแบบเออทำให้แฟนคลับของเราต้องมานั่งต่อว่าต่ออะไรของเขาต่อ
เนี่ยก็เลือกที่จะลบของเขาออกไปดีกว่าไม่อยากให้ให้ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย